ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแซคชุมแพ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แรกคุณหญิงรัฐา รู้ว่าเทปนี้แขกรับเชิญคือแซค

เขามั่นใจมาก เฮ้ยแซคชุมพลมาเว้ย
แล้วแล้วหลังจากแซกชุมพล ก็มีแซกชุมพร

บ้าบอแซวเล่น แซวเล่นแซวเล่น ครับ
ผ่าฟันมามันจะพูดไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ อ๋อ

เป็นเพลงสตริงที่ผมแบบชื่นชอบมากๆ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจกันเลยทีเดียว วันนี้แซคชุมแพต้องร้องเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเป็นภาษาอีสานพี่ออฟจะร้องได้ไหม
ปล่อยคือคนเบิดเหียเบิดแห้งสียืนสีลุกและสียางไป โอ้ย

คอยคือคนหมดเหียหมดแห้งสิยืนสิลูกและสิย่างไป

ขอขอดนตรีด้วยได้ไหมคะ ขอดนตรีมาคอคอครับ
คอยคือคนหมดเหียหมดแหง
สิยืนสิลุกและสิย่างป่า
คอยคือคนสิตายและขาด
มองสิหายใจ
ไม่ต้องเอาดนตรีดีกว่าร้องสดเลยดีกว่าครับ

ต่อครับ อันนี้เขาท่อนฮุกเขาท่อนกลางแล้ว ต่อต่อ
คือคนที่โดนเจ้าแทงข้างหลัง
แล้วมันสอดปูดฮอดหัวใจ

เจ้าสิให้คอยมีชีวิตต่อไปจังได้
บ่มี อีกแล้ว กับเจ้าบ่มีเหลือจักอย่างสิอยากตาย ที่ร้องดีมากเลยว่ะ มาก จัดจานยานวิ
โอ้โฮ